ไปไปไปไปไป หกสิบ

เข้าไปข้างใน ไป ไปไปไปคุณไป ไหนอะ โอลี

เวอร์พี่ โอเคโอลิเวอร์ ทีมคุณพลากุ้ง

Bar and Restaurant สุด hip
ตั้งอยู่ปากซอยสุขุมวิท หกสิบ

เสิร์ฟอาหารไทยพื้นบ้านไซส์ยักษ์
ที่เน้นรสชาติจัดจ้านอย่างมีเอกลักษณ์

จะเป็นโฮสเทลภายใต้ชื่อ

ตกแต่งสไตล์ loft ที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย
ผมเนี่ยไม่อยากพูดคำว่ามาเลย

นี่ครับเมนูพิเศษของทางร้าน
เป็นเมนูหมูกรอบทงคัตสึแบบญี่ปุ่นราดด้วย

ปิดท้ายด้วยกลิ่นหอมเย้ายวนของกระเพรากรอบ
อันนี้เนี่ยพี่ผ้าเนี่ยอ่าได้ผ่าน

จานละตอนเนี้ยสี่ร้อย บาท

โอ้โ ห ตัว ช่วยคุณช่วยเถอะแล้ว

ผมต้องการให้คุณปฏิบัติภารกิจนี้ก่อนครับ

ช่วยกันพูดชื่อผลไม้ที่มีทรงกลมครับ

ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ
โอเคขอบคุณครับเชฟขอบคุณครับ เอาจานนี้ออกมาก่อนเลย อะที่รักเรามาเดทกันคนละจาน เมนูข้าวกระ
เพราหมูทงคัตสึ เมนูฟิวชั่นสุดฮิตของที่นี่ การผสมผสานระหว่างหมูทอดทงคัตสึร่วม
กับกระเพราหมูที่ถูกปรุงจนได้รสชาติเข้มข้น พร้อมกับใบกระเพรากรอบโรยหน้า ทานพร้อมกับข้าวหอมมะลิร้อน
ร้อนทุกอย่างเข้ากัน

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน
สดีครับพี่ กอล์ฟสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อันนี้นะฮะกระเพราทงคัตสึหมู ราดด้วยกระเพราหมูสับ
พี่ก๊อฟได้อยู่ที่ พันห้าร้อย บาท ได้ทั้งหมด สี่
จาน ฮะ จานละเท่าไหร่นะคะ จานละ

ขอขอบคุณครับ ขอตัวช่วย ขอตัวช่วย

ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนนะครับ
ช่วยกันพูดชื่อผลไม้ที่มีเม็ดครับ

อ่ามะกอก

จากพีชไปมะกอกเลยเหรอ มีเม็ดมีเม็ด ไอ้นี่ไงกีวีเม็ดเพียบ ทุเรียนไง โอ้คนละเมืองเลย แอปเปิ้ลมีเม็ด ทุเรียนไง มะม่วง ช่วยช่วยมีคนช่วยมะม่วง มะพร้าว มะพร้าวไงมีเม็ด มะพร้าวมีเม็ด โยโฮฮิว
โอเคเอาลดไปกี่จาน ลดให้เยอะแน่เลยอะ
ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ เอ้า ทำไมอะ กินไปเถอะ

ร่อยลองกินดูฮะ เป็นกะเพราที่อร่อย
จัดอยู่ในเกรดที่แบบว่าเกรดระดับสูงเลย

โอ้ยเอาไปเถอะนำไปก่อน
ตอนนั้นจะขยื่นตัวยังลำบากเลยพูดตรง
ก่อนไปอะให้ให้คนร้องเพลงให้ฟังหน่อย

เจอกันพี่ โอ้ย เอ้ย โอ้ยคุณ

ริง โอ้แน่นมาก

ไปไป โอ๊ ย ไม่ไหว ค่อยๆ พี่ก๊อฟเดี๋ยวอ้วก

ไม่ต้องนัด เลย เนี่ยสุด ยอด
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้
เยอะเกินอะ
หนูไม่เคยไปรายการไหนแล้วหนูอิ่มขนาดนี้

ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่จุดสิ้นสุดของเราในวันนี้ ครับ
นั่นก็คือเรือนไทยสุขุมวิทห้าสิบครับ ที่นี่นะครับ ครับ
เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานในแบบสไตล์ไทยนะครับ บ้านทรงไทยแบบประยุกต์
มีทั้งสถานที่จัดเลี้ยงนะครับ และสถานที่เอาไว้จัดงานแต่งแบบไทย
ที่กว้างขวางมากครับจุแขกได้นับร้อยนะครับ
ที่นี่ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ นั่นเองครับ ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ
ว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ ก็ทีมคุณพลากุ้งชนะไปเพราะเดินมาก่อนเห็น
เห็น ครับผมวันนี้เบาๆวันนี้เบาๆเชื่อผม ยอมรับยอมรับ
วันนี้เบา ๆเบาๆแน่ใจผมสัญญา จริงๆโอเคครับแน่ใจ อ่าโอเค

อยู่ไม่ครบเดี๋ยวผมไปตามให้เอา เอา เอาระหว่างนี้ก็ลงโทษไปก่อนได้ อ๋อ ได้ฮะ

ธรรมดาครับพบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีว

ไปให้ถึง บ้าบอคอหอยพอ